ยังอยู่กันที่เรื่องของนักเรียนเรื่องของโรงเรียน
แล้วก็เรื่องของคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล

โอ้โหคลิปที่ครูท่านหนึ่งในโรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีนะ
โอ้โหป้าไปซะแรงเลย
เพราะว่าใส่กางเกงขายาวใส่ชุดภาระมา

เขาบอกว่านักเรียนหญิงก็แต่งกายผิดระเบียบ

แต่ว่าในภาพในโลกโซเชียลอาจจะดูจัดหนักไปหน่อยนะครับ
ดังนั้นตอนนี้ทั้งสองฝ่าย
เขาก็นักเรียนขอขมาคุณครูแล้วยอมรับ

ส่วนคุณครูก็ขอโทษที่ทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับ
ดูบรรยากาศของการขอขมาขอโทษกันหน่อยฮะ

ก็เป็นบรรยากาศที่นักเรียนหญิง
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนเขมราชพิทยาคม
จังหวัดอุบลราชธานีสองคน
กราบขอขมานายจันเพ็งอังชกัน
ครูสอนฟิสิกส์วิทยาศาสตร์สาขาดาราศาสตร์
ในฐานะครูฝ่ายปกครอง

กลายเป็นกระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ

ตบศีรษะนักเรียนหญิงอย่างรุนแรง
เพื่อลงโทษที่แต่งกายผิดระเบียบและหนีการเข้าแถวนะฮะ

ขออนุญาตไม่เผยแพร่ตอนที่ตบศีรษะ
ขอเป็นภาพนิ่งแบบนี้นะครับ

ทำผิดจริงนะฮะแต่งกายผิดระเบียบจริง

ขณะที่คุณครูเองก็ยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุจริง

ต้องการให้นักเรียนอยู่ในระเบียบเท่านั้น
และพร้อมขอโทษนักเรียนทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับ
ครูก็ขอโทษนักเรียนก็ขอโทษก็เข้าใจกันดีนะครับ

ด้านของนายกาบรุณสกุลประดิษฐ
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

ได้สั่งตั้งกรรมการสอบสวนลงโทษครูที่ปรากฏในคลิปแล้ว
เนื่องจากเห็นว่าหากนักเรียนทำผิดระเบียบ
ควรลงโทษตามแบบแผนและขั้นตอนที่เหมาะสม
ขณะที่ผู้ปกครองของนักเรียนบอกนะครับว่า

ก็ไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คุณแม่ของเด็กนักเรียนก็บอกต่อนะครับว่า

ผู้ปกครองหลายคนรักลูกไม่ถูกทางโดยไม่ยอมให้ครูทำโทษลูก
นี่ผู้ปกครองเขาก็คิดดีนะ คุณแม่บอกแม่ คุณแม่นี่สุดยอดเลย
โอ้โหแต่ก่อนเราโดนทำโทษเราถึงได้เป็นคนดี
แต่ปัจจุบันวิธีการลงโทษคือตีไม่ได้ความรุนแรงไม่ได้
แต่ว่าจะต้องหาวิธีอื่นที่มีเหตุมีผลนะครับ
ก็เคยผ่านการโดนตีคุณเคย
ผ่านไม้เรียวปะล่ะ ผมก็เคย เคย ไม้บรรทัดที่มือ ผมจะตีก้นเลย

ครั้งเดียวครั้งเดียวในชีวิต

ก็ถือว่าเป็นการสั่งสอนและเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า

ดังนั้นการลงโทษก็ต้องมีเหตุมีผลตามไปด้วยนะครับ ใช่ค่ะ